ตองก็ได้ออกเดินทางกลับมายังประเทศไทยแล้วนะครับมีกำหนดรายงานตัวพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมในวันพรุ่งนี้
เวลาเก้านาฬิกาที่สมคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
และคู่ที่ สอง ทีมชาติไทยเจอกับกาบองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาที
ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับเริ่มจากผู้แพ้จะไปชิงอันดับ สาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาที
ต่อด้วยผู้ชนะจะตัดสินแชมป์ในคู่ที่สองเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีครับ